อย่างที่เราเตือนกันไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะคะ
ช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนเนอ
ฝนตกฟ้าขนองออกโรงออกเรือต้องระมัดระวัง
ที่บุรีรำค่ะมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้าน
แล้วก็ชาวบ้านห้าคนเขาลงเรือไปด้วยกันจะไปหาปลา
ปรากฏว่าออกเรือไปได้สักพักหนึ่งมีฝนตกปล่อย
ฝนตกปล่อยไม่เท่าไหร่ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมากลางลำเรือ
เรือนี่คือแตกเป็นสองท่อนแล้วทุกคนก็คือตกน้ำกันไป
สุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้มีกรรมการหมู่บ้านเสียชีวิตหนึ่งคน
เพราะว่าถูกฟ้าผ่าจนหมดสตินะคะ
ศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูทรนางรองจังหวัดบุรีรำได้รับแจ้งมาค่ะว่า
มีคนถูกฟ้าผ่าแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตในอ่างเก็บน้ำคลองท่าล่างบ้านโคกพลวงในตำบลสะดาว
ก็ประสานฝ่ายปกครองอำเภอนางรองแล้วก็กู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน
ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็ค้นหาผู้สูญหายนะคะ
โดยผู้สูญหายชื่อว่านายธิวาวิชัยกูลอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นกรรมการหมู่บ้านบ้านโคกพลวง กู้ภัยก็ลงงมค้นหานานกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ไม่เจอค่ะ
ประสานขอกำลังชุดประดาน้ำแล้วก็หน่วยกู้ภัยใกล้เคียงอีกหลายอำเภอกว่าร้อยคน
งมหากันไปกว่าห้าชั่วโมงก็ยังไม่เจอร่างนายธิวานะคะ
ไปถามนายวินัยกองศักดิ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกพลวงก็เล่าบอกว่า คือวันนี้จะมีการทำบุญพัฒนาหมู่บ้าน ตัวเขาแล้วก็ผู้ตาย
ชาวบ้านในหมู่บ้านรวมห้าคนก็เลยพากันนำเรือยางลงหาปลาจะได้เอาปลาที่หาได้เนี่ยไปทำอาหารเลี้ยงชาวบ้านที่เขามาช่วยพัฒนาหมู่บ้าน
ออกเรือหาปลาไปได้สักพักฝนก็ตกปล่อยๆลงมาแล้วอยู่ฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงลงมากลางลำเลยค่ะ
เรือก็เลยล่มตอนนั้นทุกคนตกจากเรือกันหมดลอยคอกันหมดเลย
นายธิวาโชคร้ายที่สุดเพราะถูกฟ้าผ่าจนหมดสติแล้วก็กำลังจะจมน้ำ
ทุกคนพยายามช่วยแล้วนะคะก็คือช่วยกันประคองร่างนายธิวาเนี่ยจะว่ายน้ำลากขึ้นฝั่ง
แต่จุดที่เรือล่มเนี่ยมันห่างจากฝั่งเกือบสามร้อยเมตรแล้วน้ำก็ลึกมาก
เขาบอกว่าน้ำจุดลึกตรงนี้น่าจะสักสิบเมตรเลยล่ะ
เขาบอกเขาหมดแรงเขาก็ช่วยไม่ไหวจริงสุดท้ายค่ะทุกคนมองดูนายธิวาค่อยจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา
เพราะว่าคือเหมือนช่วยกันลากมาไม่ไหวแล้วอะค่ะส่วนตัวพวกเขาก็ตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดจนขึ้นฝั่งมาได้อย่างทุลักทุเล
หมดแรงต่างคนต่างหมดแรงผมจมไปก็เข้านั่นแหละ พอจมไปผมดึงเสือขึ้นอีก จมลงไปอีกทั้งคู่แหละ ตอนตอนนั้น ครับ

ล่าสุดทีมข่าวได้รับรายงานมานะคะว่าพบร่างนายทิวาที่จมน้ำสูญหายในอ่างเก็บน้ำแล้ว
เห็นบอกว่างมเจอตอนประมาณสักตีหนึ่งเช้ามืดวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ก็ทำกลางความสกเศร้าเสียใจของคนในหมู่บ้านนะคะ
ก็จากเหตุการณ์นี้หมู่บ้านก็เลยยกเลิกกิจกรรมการพัฒนาหมู่บ้านไปก่อน
ที่ว่าจะไปหาปลาเพื่อเอามาเลี้ยงชาวบ้านนี่แหละ
แล้วก็รอจัดงานศพของนายธิวาซะก่อนค่ะ